ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ดูเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคม

ใช่ค่ะดูกรณีแรงงานพม่ากันก่อนนะคะ

ทีนี้มีการใช้มีดแทงด้วย
ซึ่งคนที่แจ้งเหตุเนี่ยเป็นรอปภที่อยู่ตรงนั้นนะคะ

เพราะว่าเมื่อตอนประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา
คือก็มีการแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพย่อยท่าฉลอมให้มาตรวจสอบหน่อย

อยู่ตรงโต๊ะม้าหินอ่อน
อยู่ติดกับป้อมรอปภอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองสมุทรสาคร
พอตอนไปถึงเนี่ยนะคะเจอศพของนายอ่องมาว

ซึ่งนายอ่องเมาเป็นแรงงานสัญชาติพม่า
แล้วก็ตรวจสอบที่ศพมีบาดแผล
โดนแทงคุณผู้ชมขออภัยนะ

ไส้ทะลักออกมากองกับพื้นเลยค่ะ

เจอเงินสด สองพัน บาท เจอกุญแจรถมอเตอร์ไซค์
ทีนี้นอกจากจุดที่ผู้ตายพบเป็นศพแล้ว
ห่างออกไปสักร้อยเมตรเป็นที่พักของผู้ตาย

เจอพวกขวดเหล้าต่าง
แล้วก็เจอร่องรอยการทะเลาะวิวาส
รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่อีกคันนึง
แล้วผู้ที่แจ้งกับตำรวจคือรอปภ.
รอปภเขาเล่าให้กับตำรวจฟังบอกว่า
ตอนนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
เห็นแรงงานสัญชาติพม่าสองคนคือทะเลาะกัน
แล้วก็ยื้อแย่งกุญแจรถมอเตอร์ไซค์กันอยู่
คือรอปภเขาทำงานในโรงงานนะ
แต่ว่านอกโรงงานห่างไปมันมีห้องแถวอยู่
และเห็นสองนายกำลังทะเลาะกันอยู่หน้าห้องแถว

จากนั้นมีคนหนึ่งถือมีดไล่ฟันอีกคนนึงวิ่งหนี
และคนที่วิ่งหนีเข้ามาในโรงงาน
รอปภก็เห็นนะว่าวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่

ไส้ทะลักไม่รู้เลยนึกว่าเข้ามาหลบเฉย

ให้เข้ามาช่วยเหลือผู้ที่มาหลบซ่อนอยู่
แต่สุดท้ายพอตำรวจมาถึงนะโอ้โหตกใจเหมือนกัน

ก็วิ่งไปทางท่าเรือข้ามฟาก
ทีนี้พอรอปภมารู้ทีหลังเนี่ย
คุณผู้ชมเราก็ต้องตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
เมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาค่ะตำรวจจับกลุ่มได้แล้วนะ
แรงงานชาวพม่าที่ก่อเหตุเอามีดไปแทง
คือนายพิพิวอ่องอายุยี่สิบสองปี
แล้วก็เจอของกลางค่ะคือมีดพกสั้นปลายแหลมแบบพับได้หนึ่งเล่ม
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะว่าได้ก่อเหตุดังกล่าวจริง
เพราะว่าโดนผู้ตายทำร้ายร่างกายแล้วก็จะเอาทรัพย์สินก่อน
ซึ่งผู้ตายจะทำตัวเป็นใหญ่ในพื้นที่
แล้ววันนั้นผู้ตายเองก็ดื่มเหล้าอยู่หน้าหอพักคนเดียว
แล้วก็มาหาเรื่องนายพิพิวอ่อง
ทีนี้ผู้ตายเอาขวดมาปลาใส่รถมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายนายพิพิวอ่องก่อน
แล้วมาด่าพ่อแม่ทำท่าเหมือนกับจะเอาขวดเครื่องดื่ม
ตีจนเป็นปากฉลามแล้วจะเอามาแทง
ทีนี้ค่ะนายพิพิวอ่องบอกว่าตอนนั้นก็เลยกลัวไง
และที่ผ่านมาก็โดนทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง
เพราะว่านายพิพิวอ่องอายุก็น้อยกว่าตัวก็เล็กกว่า
แต่ว่ารอบนี้มันไม่ไหวแล้วหมดความอดทน
ก็เลยกลับไปที่ห้องไปเอามีดพกนี้มา
พอมาเจอกันมีเรื่องต่อยกันอีกค่ะ
ก็เลยเอามีดที่เตรียมมาแทงที่หน้าท้องเพื่อป้องกันตัว
หลังจากนั้นก็หนีกลับไปซ่อนที่ห้องพัก
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็คุมตัวนายพิพิวอ่องเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ